เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับมาว่าวันนี้เราใช้เงินตรงไหนอยู่
วันนี้เราก็ใช้เงิน รายจ่ายจากงบกลางปี หกสาม
บางโครงการก็เอาคืนมานะที่ยังไม่ได้ดำเนินการ
นะครับเอามาช่วยในช่วงนี้ก่อน
ก็มีวงเงินอยู่ประมาณทักห้าหมื่นกว่าล้านนะครับ
ซึ่งอันนี้มันจะครอบคลุมในเรื่องการใช้จ่ายไอ้ห้าพันบาทแค่เดือนเดียว
นะครับ เพราะฉะนั้นเดือนที่สองเดือนที่สามผมก็ต้องรอเงินจากพรกฉุกเฉินตรง
ง่ายของรัฐบาลนะครับเพราะเงินเหล่านี้เป็นเงินที่เป็นภาระผูกพัน
รัฐบาลไปในวันข้างหน้าด้วย นะมันต้องหาเม็ดเงินมาชำระ
หนี้เขานะเพราะฉะนั้นการกู้เงินก็ทยอย
ไปเลยคูณกันไปเลยนะครับแต่อย่าลืมว่ามันยังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจ่ายได้แค่เดือนเดียวก่อนในขณะนี้นะครับ
ในส่วนที่ยังขาดเหลือตรงนี้ก็กำลังให้
ตรวจสอบคัดกรองดูที่ว่าเอ๊ะมันขาดเหลือตรงไหน
มันควรตรงไหนที่จะต้องให้เพิ่ม หรือหรือมันมีปัญหาที่อะไร
ที่ระบบตรวจสอบมันคัดกรองออกไปก็ต้องมาดูนะครับ
เพราะวันนี้สถานการณ์โควิดนั้นเป็นสถานการณ์สำคัญนะครับ
ผมยืนยันว่าผมพยายามจะดูแลท่านอย่างเต็มที่นะครับ
ตามขีดความสามารถที่รัฐมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้เข้าใจด้วย
เพราะฉะนั้นการที่สร้างความเข้าใจหรือบิดเบือนในทางที่ผิด
ผมว่ามันจะยิ่งทำให้การทำงานมันยากขึ้นเรื่อยนะครับ
กราบเรียนย้ำอีกครั้งเรามีเม็ดเงินที่จะดูแลให้ได้เพียงเดือนเดียวเท่านั้นก่อนนะครับ
ที่เหลือต้องรอพรกแล้วก็พรบที่จะออกมานะครับที่มีเงินที่จะมาขยายตรงนี้
ในส่วน ปัจจุบันนะครับเราในเมื่อมันยังไม่ออกมาแล้วเนี่ย
เราจะทำยังไงเพื่อรองรับการช่วยเหลือกลุ่มต่างๆ
ก่อนที่เงินกู้จากพรกมีผลบังคับใช้นะครับ เช่นอาชีพอิสระรับจ้างลูกจ้างชั่วคราว
กิจการส่วนตัวค้าขาย รวมทั้งอาชีพอิสระประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ
ประมาณเก้าล้านคนนะครับ อันนี้ก็ตัวเลขคำว่าเก้าล้านมาจากไหน
คือตอนแรกเนี่ยเรามีเม็ดเงินเท่านี้ตอนที่ยังไม่ได้ปรับงบประมาณอะไรเลย
เรามีเงินเพียงแค่ให้คนสามล้านคนเท่านั้น ไม่ได้เป็นโควต้าไม่ได้เป็น
เราเอาเม็ดเงินมามาดูที่ว่ามันจะจ่ายได้เท่าไหร่
ก็จ่ายได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนโดยคน สามล้านคน
คราวนี้พอ รับฟังจากประชาชนก็เดือดร้อนอยู่หลายกลุ่มหลายฝ่าย
คราวนี้ก็ต้องจำเป็นต้องขยาย จากสามล้านเนี่ยไปเป็น
ตอนแรกก็เป็นเก้าล้านใช่ไหมตอนนี้เป็นเก้าล้าน
ก็ต้องไปดูที่ว่าจะหาเงินตรงไหนมาให้ เพราะฉะนั้นหลายคนก็เร่งด่วน
กลัวจะไม่ได้เลยไม่ได้แต่ช่วงนี้มันก็คือปัญหาแล้วครับ
ก็ไม่รู้จะเอาเงินไหนไปโอนให้เหมือนกันนะก็คงต้องรอสักระยะหนึ่งนะ
แต่เข้าใจถึงความเดือดร้อนของท่านแต่วันนี้ผมก็เป็นห่วงมีคนที่
ไปหาประโยชน์นะ บางคนก็ลำบากยากจนอยู่แล้วก็ไปจ้าง
บางคนไปไปส่งข้อมูลเพื่อมาส่งผ่านเข้ากระทรวงการคลัง
คัดกรองเพราะทำไม่เป็นนะไม่ได้ว่าดูถูกอะไรท่านนะ
ว่าถึงเวลาแล้วก็ปรากฏคัดกรองมาแล้วเขาไม่ได้ไงเพราะนั้นเขาเท่ากับเสียเงินไปพันหนึ่งแล้วเงินห้าพันก็ไม่ได้ครับอีก คนเราคนเหล่านี้ที่มาแสวงประโยชน์แบบนี้ผมถือว่าน่ารังเกียจนะอีกส่วน

ยังมีอยู่ในประเทศไทยนะนะแต่ผมคิดจะมีอีกเยอะนะเพราะฉะนั้นในทุนในเทินเงินกู้ต่างๆในเมื่อ
รัฐบาลมีมาตรการขนาดไหนท่านควรจะช่วยเราบ้าง
ด้วยนะครับเขาไม่มีเงินผ่อนท่านหรอกครับ
ท่านจะแสวงประโยชน์จากความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของประชาชน ท่านจะมีความสุขหรือครับ
นะ อันแรกผมพูดไปแล้วนะครับอาชีพอิสระเก้าล้านคนเนี่ยนะฮะ
สำหรับในเดือนแรกนะส่วน นี้เราก็จำเป็นต้องหามาเพิ่มอีก
โดยใช้ เงินจากงบกลางเงินรายจ่ายสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินอีกสี่ สี่หมื่นห้าพันล้าน แต่หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย
เดือนที่สองเดือนที่สามหรือกี่เดือนก็แล้วแต่มันพอหรือไม่แล้วจะให้กันยังไง
ในส่วนของแรงงานในระบบประกันสังคมที่มีรายได้ประจำ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม อันนี้มีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน
วันนี้ได้ใช้เงินจากกองทุนประกันสังคมประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท
ก็มีการปลดล็อกอะไรต่างพร้อมควรที่จะผลกระทบจากการปิดกิจการอะไรพวกนี้
เราต้องหามาตรการช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
วันนี้ก็ ทางกระทรวงแรงงานต้องจำเป็นต้องไปหาเม็ดเงินมาเพิ่มนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหาร ของกองทุนประกันสังคมด้วย
ยังไงก็ตามก็ขออย่าให้ ว่ากันไปว่ากันมาเลยนะครับ
เพราะเงินจำนวนนี้ก็เป็นเหมือนกับเงินที่ ทำให้แรงงานสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นอะไรเล็กอะไรนิดๆหน่อยๆก็ก็ก็เข้าใจกันบ้าง
เผื่อแผ่แบ่งปันกันบ้างนะครับรัฐบาลดูแลอยู่แล้ว
ส่วนต่อไปที่กำลังหารือกันตอนนี้คือเกษตรกร สิบเจ็ด ล้านคน
และเดือนถัดไปก็ต้องรอเงินกู้เหล่านี้อีกเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นทุกอย่างวันนี้เราทำได้แค่หนึ่งเดือน
เหล่านี้จะต้องมีการประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจต่างๆจะต่อเนื่อง คือไม่ใช่แค่ประชาชนอย่างเดียว
ธุรกิจภาคเอกชนนะ การก่อสร้างการทำสัญญาคู่สัญญาเยอะแยะหมด
ที่มันเดือดร้อนไปหมดเนี่ยรัฐบาลต้องคิดแบบนี้
ถ้าคิดว่ามีเงินเท่านี้เอามาใช้ตรงนี้ จบไม่ใช่รัฐบาลแล้ว
ถ้าคิดแบบนั้นนะครับก็ขอร้องให้ทุกคนทำความเข้าใจด้วย
ในส่วนของ มาตรการอื่นๆนะครับ วันนี้ก็ได้ให้ทางกระทรวง การคลัง
ได้ไปรับฟังความคิดเห็นหรือเอาโครงการต่างๆจากทุกหน่วยงาน
ทุกกระทรวงมา มาเพื่อพิจารณาในเรื่องของการมาตรการในการเยียวยานะครับ
เงินกู้อะไรต่างๆเหล่านี้ คือถ้าไม่ช่วยกันเลยมันไปไม่ได้หรอกครับ
ถ้าเราใช้เงินอย่างเดียวให้อย่างเดียว แล้วไม่ไม่ดูแลซึ่งกันและกัน
รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบอีก เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องประคับประคองตัวเองในช่วงนี้นะครับ
อะไรที่รัฐบาลจะดูแลได้ก็จะดูแลให้มากที่สุดนะครับเห็นใจจริงๆนะ
ผมก็คิดทั้งวันทั้งคืนนะนะ เวลามีปัญหาอะไรมาผมเห็นในโทรทัศน์เห็นในสื่อเห็นในโซเชียลมา
ผมก็ได้ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในดำเนินการ อย่าลืมว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่กำกับดูแลกำหนดนโยบาย
แต่ในทางปฏิบัติก็เป็นเรื่องของกระทรวงที่ต้องดำเนินการนะครับแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลต้องรับผิดชอบในการบูรณาการให้ได้นะ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปรอว่าเอ๊ะพอพอพอกลุ่มนี้ได้ห้าห้าพันอีกกลุ่มก็เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ห้าพันก็ต้องไปดูในกลุ่มอื่น
ซึ่งมันอาจจะต้องทยอยออกมาตามเม็ดเงินที่มีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้
หลายคนก็จ้องอยู่แล้วล่ะว่าจะอะไรฟ้องร้องดำเนินคดี
ไม่เห็นกับประโยชน์ส่วนรวมนะแต่ผมยืนยันว่าทุกอย่างที่ผมทำ
เนี่ย จะต้องทำให้ถูกต้องนะตามกฎหมายวิธีการ
งบประมาณทุกประการทุกกฎหมายที่มีอยู่นะครับเพราะนั้นก็
ฟังสักนิดหนึ่งช่วงนี้ก็ลำบากทุกคนแหละครับ
นะทุกคนลำบาก ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราก็สามารถให้ท่านได้ทุกคนเวลาเดียวกัน
มันไม่ได้ไงนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจ
ดูแลลูกครอบครัวมันก็ใช้เงินไม่มากนัก

เรื่องของการกินเหล้าสุรานะดื่มน้ำ
เวลามันยามยากยังทำอย่างนี้กันอยู่เลย
เล่นการพนันอะไรเหล่านี้ผมคิดว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ท่านควรอยู่ครอบครัวที่บ้าน
สร้างความอบอุ่นในในบ้านหลายคนก็บอกว่าไม่เคยอยู่บ้านนานขนาดนี้
นะครับ ก็ก็ ก็ลองดูแล้วกันเพราะผมก็อยู่บ้านอย่างนี้มาตลอด
ผมไม่เคยไปไหนเลยนอกจากมาทำงานนะ
ผมก็เออปรับตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็มีความสุขที่ได้อยู่บ้านอยู่ครอบครัว
ก็เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นอย่าไปหาอะไรที่มันเป็นความสุขพิเศษขึ้นมา
เหล่านี้อึดอัดอยู่บ้านมันไม่ควรจะอึดอัดนะ
มันถึงเวลาต้องอยู่ก็ต้องอยู่นะจ๊ะขอให้ดูแลครอบครัวสามีบุตร
จะทำยังไงจะบริหารยังไงนะแล้วอย่าให้ใครเอาประโยชน์จากเงินห้าพัน
เนี่ยไปแสวงหาประโยชน์ นะวันนี้คนไม่ดียังมีอยู่เยอะพอสมควร
ในเรื่องของบ่อนการพนันเรื่องของ ไฟป่าอะไร
งบประมาณเสี่ยงของเจ้าหน้าที่มีการบาดเจ็บสูญเสียมันเป็นเรื่อง
ที่ไม่ควรจะเกิด แต่นี่แหละครับประเทศ
ของเรา เราต้องแก้ไขเรื่องเหล่านี้ให้ได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอความร่วมมือกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคขอให้ทุกคน หยุดการทำเพื่อการเมืองไปก่อนนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการ การบ้านการบริหารและการแผ่นดินที่จะดูแลพี่น้องชาวคนไทย
เพราะเราจะต้องเป็นรัฐบาลของประชาชนทุกคนในประเทศนะครับ
ขณะเดียวกันก็อีกฝ่ายนึงก็กำลังโจมตีอยู่ในขณะนี้
ก็ขอให้ฟังเหตุฟังผลนะครับบางที พูดบางทีก็คล้อยตามได้ง่าย
อันนี้ผมเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามารู้ว่าต้องทำยังไงตรงนี้
ท่านจะรู้ว่ามันยากแค่ไหนมันเสี่ยงอันตรายแค่ไหนในการใช้จ่ายงบประมาณเหล่านี้
ผมย้ำว่าจะต้องไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด
เพราะฉะนั้นทุกคนจะช่วยกันตรวจสอบช่วยกันรักษาสิทธิ์ของตัวเอง
สิทธิ์ห้าพันก็ต้องห้าพันไม่ใช่สิทธิ์ให้สิทธิ์ห้าพันไปท่านไปให้กับเขาเอง
เหลือเป็นสิทธิ์สี่พันอย่างเงี้ยหรือสามพันอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่
นะเพราะฉะนั้นท่านต้องอดทนนะครับก็ขอโทษด้วยถ้าหากว่าทุกคน ยังไม่ได้รับโดยทั่วถึงกันนะครับ
ข้อเสนอเยอะแยะไปหมด รัฐบาลก็จำเป็นเอาเรื่องนี้มาพิจารณาว่าเอ๊ะจะใช้วงเงินเหล่านี้ไปทำอะไรได้บ้าง นะครับ
อันนี้ก็ขอกราบเรียนให้ทุกคนทราบนะครับ ขอบพระคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ